สวัสดี ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ สวัสดีครับ ให้เยอะ
อันนั้นน้อยอันนั้นมินิ ใหญ่ ให้เยอะด้วยใจ
อะไรนะฮะ ให้เยอะครับผม เอาเยอะ เอามา กันวันนี้คนพูด
คุยกันเรื่องนี้กันมดดำว่าที่ไล่เรื่อง แม่มณี
แม่มณีก่อน สรุปแล้ว ตอนนี้เห็นไหมในออนไลน์ แม่มณีนะ
ในออนไลน์ยังแบ่งเป็นสองฝากเลยอะ ฝากที่คิดว่าแม่มณียังอยู่ที่กรุง ฮะ
อยู่ในกรุงเทพ แม่มณียังยังไม่หนีไปไหนเนี่ยอีกฝาก ก็คือ
บอกว่าเดี๋ยวจะไม่ได้เงินคืนกันนะเพราะว่ามัวแต่ไปกดดัน
ให้แม่มณีโดนจับ อ่า ไม่ตอนนี้เขากลัวสุดคนที่ลงทุนไปเนี่ย
กลัวแบบเสียศูนย์ศูนย์เปล่า เขาบอกเป็นพันพันล้านนะ

หมื่นล้านแล้ว หมื่นมันเป็นแค่ราคาพูดกันออกมาไอ้ตัวเลขณเบื้องต้นอะณเบื้องต้น
ตอนนี้มันหลักพันเขาบอกว่าในตัวเลขที่เรารู้กันมาเนี่ยตอนนี้หลักพัน
อุดรธานีปรากฏก็เริ่มขายบอกเอาเงินมาอีหลอปเดิมเลยจัดงาน
ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าใหญ่กว่าเยอะ ไฮโซสามแสน หลักล้านนี่คือเยอะมากแล้วนะ แล้ว แหมอยากเห็นรูปจัง เยอะมากนี่งานเขาเกือบสิบล้านเนี่ยมด
ในที่สุดเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังแม่มณีเนี่ยก็ใช้วิธีบอกเอาละดอกเบี้ย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณลองไปดูสิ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

แหมดอลลี่ดอลลี่มาเลย สุดรัก

เธอเธอเธอ ดู ก็นะ เธอดู เธอดูงานเปิดตัวเปิดเปิดเปิดเปิดไอ้นั่น สิในในในใน Google กดงานเปิดตัวเครื่องสำอางมันเนี่ย ยิ่งใหญ่ จัดดอก จัด จัดดอกไม้แบบยิ่งใหญ่ พี่ เวียไงพี่เวียไปงานมานี่ นี่ ไงก็เพิ่งพูดนี่ไง เปิดก่อนชื่ออะไร มะนิลา ถูก

ฮะมีดาราชั้นนำไปกันหมด

แฟนเด็กอายุยี่สิบเธอ นี่นี่นี่ นี่ อ่าฮะ โอ้โห

เหมือนกับตอนนี้เขาตะเวนทำเป็นแบบว่ารายการ production ด้วยนะ
หมายถึงว่ามีซีรีส์ด้วย มีภาพยนตร์ ถูก
ไปบอกว่าเอาชื่อช่องนู้นช่องนี้ไปปิดปิดแต่ตอนนี้เริ่มเอาออกมาแล้ว
แล้วก็บอกว่ามีกองทุนมาจากประเทศจีนเว้ย

เอองานดอกไม้สดทั้งงานเนี่ย

พี่เป็นทั้งงานเป็นอุโมงค์ดอกไม้เป็นอะไรอย่างนี้เลยแล้วนางจัดที่อุดรเพราะว่าเงินส่วนใหญ่ไปเอาเงินของคนอุดรนี่ นี่นะครับผมมาริพิเซนต์ อ๋อนี่นี่มาริพิเซน นะฮะก็บอกมีคนติดตามกันเยอะแต่วันนี้ก็มีคนออกมาปกป้องนางเหมือนกัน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

อาชีพหลักคืออะไรรู้ไหมปฏิบัติธรรมอืมปฏิบัติธรรมไอ้คนที่ฆ่าเนี่ย
คุณวันนีจิระเจริญยิ่งเนี่ยอายุห้าสิบแปดปีใช้คำว่าที่สื่อนำเสนอกันคือเป็นเศรษฐีนีนักปฏิบัติธรรม
เราขอย้อนกลับไปเมื่อวานเราเชื่อคุณหนุ่มกัญชัยอธิบายอย่างละเอียดแล้วล่ะ
ว่าลักษณะการโดนฆ่าของเขาเนี่ยคือฆ่าแล้วก็ยัดตู้เย็น
แล้วก็เอาโบกปูนอีกทีหนึ่งถือว่าแบบเป็นการฆ่าที่โหดเยี่ยมพอสมควรนะครับ
ภายในตึกแถวเนี่ยที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ล่าสุดก็ทราบว่านายวิทูลเนี่ยหลบหนีไปยังเกาะเสม็ดจังหวัดระยอง
ก็ได้ประสานไปยังตำรวจนะฮะที่จังหวัดระยองเนี่ยให้ติดตามตัวแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
สิ่งที่เขาพบพี่เหมียวถามว่าเขาเจอได้ยังไงก็พบว่านายวิทูเนี่ยได้ขับรถมาพร้อมกับหญิงสาวคนนึง นะฮะ
ตรงข้ามท่าท่าเทียบเรือเพเนี่ยเกาะเสม็ดเนี่ยเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคม
จากนั้นก็ได้นั่งเรือข้ามไปเกาะเสม็ดแล้วก็ไปพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งหนึ่งคืน
อย่างที่บอกว่าคุณวิทูลก็ได้นั่งเรือกลับมา

แล้วก็ยังว่าจ้างวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยวิน

แต่ตอนนี้ทั้งชื่อทั้งหน้าก็ราแล้วราแล้ว

กล้องวงจรปิดก็สามารถบันทึกภาพไว้ได้หมด
เบื้องต้นตำรวจก็ได้เตรียมกำลัง
ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อตามตัวนายวิทูลมาให้
คำถามต่อมาคือปกติแล้วเนี่ย
ผู้ตาย ผู้ตายเนี่ย เป็นนักปฏิบัติธรรม
คืออาชีพหลักเนี่ยคือจะไปวัดจะไปวัด

คืออาจจะใช้ชีวิตบ้านปลายแล้ว
ก็เลยแบบว่าปฏิบัติธรรม อ๋อฮะ แปดอะ นะฮะ

ใช่สมมติก็เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น อ่า
ศรัทธาอยู่ที่วัดพระธาตุศรีจอมทอง ถูกต้อง ก็เชียงใหม่

ไปฆ่าเขาทำไมถูกต้องไหมใช่เมื่อก่อนเนี่ย วิทูล คุณวิทูลเนี่ย เป็นคนขับรถสองแถว อ่าสีเหลือง
คนขับรถสองแถวรถเหลืองนี่แหละวิ่งสายเชียงใหม่จอมทองฮอด นี่ โอเค
จากสนามบินเนี่ยมาที่พระธาตุสีจอมทองเลยพระธาตุนี้ก็คือ
คนที่เกิดปีอะไรที่ต้องไปไหว้ที่นี่
จะมีแก๊งที่ไปปฏิบัติธรรมบ่อย

คุณวันนี้เขาก็ใช้บริการบ่อย

แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยก็ขับรถไปขับรถมาแล้วก็ เออจริงแล้วขับ

ก็เลิกขับรถมาระยะเวลา สามสี่ เดือน
ครับคุณวิทูลหรือวิทูลเนี่ยที่ตอนนี้คาดว่ากำลังจะเป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ
เป็นคนพูดจาดีแล้วก็จะทักทายทุกคนที่ได้เจอแบบเป็นกันเอง
ทำให้คนที่มาใช้บริการเนี่ย มีรถไหมมีแต่เลิกขับรถดีกว่า
เนื่องจากเหมือนแบบว่าพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันวิทูลจะได้มีเงินมีทอง

ถูกแล้วก็รับจ้างสี่ล้อเหลืองไปในที่สุด

เพราะเป็นปัญหาส่วนตัวแล้วก็หันหลังวิทูลหันมาขับแกรปแต่ก็มีปัญหา
ก็เลิกขับไปอีกคุณวิทูลเนี่ยมีภรรยาคนหนึ่งมีลูกด้วยกันสองคน

เท่าที่ทราบต่อมาเนี่ยก็ได้เลิกกับภรรยาเพราะคุณวิทูลเนี่ยไปเช่าหอพักที่จอมทองเนี่ยอำเภอจอมทองเนี่ย
ใกล้ใกล้บ้านของผู้ตายอืมไปเช่าหอพักใกล้ใกล้บ้านของผู้ตายนะฮะแล้วก็จะมาซื้อตึกดังกล่าวเนี่ย
แล้วก็มาเช่าหอพักตอนมาปฏิบัติธรรมเนี่ยแหละทำให้รู้จักกับนายวิทูล
กระทั่งผู้ตายเนี่ยมาซื้อตึกดังกล่าว แล้วก็ด้วยความที่ผู้ตายนะฮะขับรถไม่เป็น
จึงได้ว่าจ้างนายวิทูลเนี่ยเป็นคนขับรถให้เป็นคนนะฮะขับรถเนี่ย
ให้ไปรับที่สนามบินมายังที่บ้านอำเภอจอมทองแล้วก็พาไปหลาย
บุญด้วยคุณป้าเขาขับรถไม่เป็น จนมาเกิดปัญหาดังกล่าวนอกจากนี้เนี่ย
สิ่งหนึ่งปัญหาหนักก็คือนายวิทูลเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเงินมาตลอด
ตำรวจก็เอาภาพวงจรปิดของคนร้ายตอนไปกดเงินนะฮะ

ขณะที่เอื้อมมือเนี่ยออกจากรถเก่งผู้ตายก็เห็น
คือเจอแล้วเป็นใครแต่ยังไม่เจอตัวถูกไหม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
ที่เขาคิดว่าเอาปูนเทแล้วมันจะ คนไม่เจอไม่ใช่นะกลิ่นลอยออกมา เออคนได้กลิ่น เหรอฮะพี่ ไม่แต่ประเด็นคือ คนเรา
ยังเอาเงินมาใช้ได้ปกติ นี่ไง จิตใจแบบ นะฮะ รู้สึกจะก่อนไปอะจะบังคับให้เขาแบบว่า อืม บอกรหัส เอ ที เอ็ม นี่ไม่ใช่คุณวันนี้ เอาคนนี้เหรอ ดูดิ กินอะเธอดูเจ้าหน้าที่สิ แล้วนี่เลย ใช่ใช่ ตัดผมสั้น คนนี้เลยพี่ คนนี้เลย คนนี้เลย แช่อยู่ในตู้
มีกลิ่นออกออกเยอะอย่างเงี้ยก็คือกลิ่นคนตายเธอศพอะโอ้โหถ้าไม่ได้ ฝังลึกๆเออจิ้งจกตายในบ้านเราอะตัวกระตีดหนึ่งอะยังหากันแทบตาย แต่เขาก็บอกว่าณวันนี้ มีการซักทอดอยู่นะ ยังไม่รู้นะยังไม่เจอ ว่าไม่น่าทำคนเดียวไหม มันก็มีการซัดน่ะซัดบอก
บอกว่า แต่เอาเงินไปใช้คนเดียวอยู่ไง มาเดี๋ยวก็รู้ ใช่ไหมตอนแรกเออเอ็มใช่ไหมชื่อเอ็มใช่ไหม วิทูลใช่ไหม เขาก็ยังบอกว่าโยนเพื่อนเพื่อนลงมือเนี่ย นายเอ็ม นายวิทูลนายเอ็มใช่
พูดกับใครอะ เนี่ยหรือว่าสัมภาษณ์เมียเขาแล้วเมีย ยังไม่เจอตัว

เขาเอารถเขาเอารถบีเอ็มไปแล้วก็ทิ้งที่ป่าสารพี
แล้วก็เดินทางเพื่อจะมา

ป่านนี้อาจจะตามอะไรก็ได้ไหนหาสิ

เมืองต้นนายวิทูลให้การยอมรับสารภาพโดยอ้างว่า
ได้ร่วมกับพวกอีกสองคนในการก่อเหตุในครั้ง
อันนี้ล่าสุดเหรอครับนี่นะฮะจับได้แล้วเหรอมด
โดยมีสาวธอมที่มีความสนิทสนมใกล้ชิดกับผู้ตายเป็นผู้บงการ
และเพื่อนอีกคนนึงชื่อต้น
คนที่ชื่อต้นเป็นคนลงมือฆ่า
มีตัวละครชื่อต้นเข้ามาด่วนแล้วนะฮะตอนนี้ครับผม
จากนั้นก็ได้ตะเวนกดเงินแล้วก็แยกย้ายกันไปหลบหนี
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยยังไม่ปักใจเชื่อในการให้การนะฮะแล้วก็อยู่ในระหว่างการเร่งคลี่คลายคดีอยู่

นี่ เขาก็บอกว่า
อัปเดตมาเรื่อยตอนนี้น่าจะมีความคืบหน้ามากกว่านี้แล้ว
ถูกต้องนะครับ อันนี้คือสดสดร้อนเมื่อกี้นี่สดสดร้อนเลย นะฮะ นะฮะ
อันนี้คุณวันนี้นะฮะ ต่อไปเป็น จับแล้วสรุปจับ
ต่อไปมณี จับแล้วนะฮะสรุปแล้ว
เมื่อกี้ที่พี่เหมียวอ่านในระหว่างที่ประมาณสักหกโมงสิบห้า
สรุปแล้ววันนี้ออกมาแล้วไอ้เอ็มรับสิ้น
แต่มีธอมเนี่ยที่เมื่อกี้พี่ถามว่าธอมเกี่ยวข้องไหม
สรุปเขาบอกธอมเป็นคนวางแผนทั้งหมด
โอเค วันนี้ไอ้คนที่ชื่อถ้าสมมุติเป็นไปตามคำให้การนะฮะ อ่าฮะ
ธอมเป็นคนวางแผนในการฆ่าในการแบ่งทรัพย์
ในการแบบเอาล่ะฆ่าผู้หญิงปฏิบัติธรรมคนนี้
มีคนที่ชื่อต้นเป็นคนลงมือฆ่า
ส่วนเอ็มเป็นคนแค่อำพางศพ
โอเคสามคนด้วยกัน ตอนนี้ นะฮะ ฮะณ ช่วงนี้ ณเบื้อง ต้นตอนนี้ นี่เป็นการให้การของทางฝั่งเอ็มคนเดียว
สามโหดนะฮะครับผม โอ้โห เราไปกันอีกหนึ่งเรื่อง
มณียาวมากมณีนี่ชุดใหญ่นะบอกได้เลย
เพราะว่าเกี่ยวข้องกับคนเยอะมากและเงินจำนวนเยอะมาก
แล้วก็ออกมาสอง ณวันนี้คือคนที่
เขาใช้เวลาเท่าไหร่ในการที่จะได้เงินมาขนาดนี้
ตอนนี้ที่หลังจากสำรวจแล้วเขาบอกว่า
ผู้เสียหายสูญเงินต่ำสุดอะหกหมื่นสูงสุดสิบเอ็ดล้าน อ่าฮะ
ของแม่มณี อ่าฮะ ของแม่มณี My God.
นะครับผม แต่ก็ทั้งหมดเราลองย้อนกลับไปอะ

เพราะมันบางแชร์เนี่ยเขายังบอกว่ามันยังมีคดีอยู่ในศาลอยู่
ไอ้แชร์ตอนนั้นแชร์แม่ชะม้อยจบไปแล้วถูกต้องไหมฮะ
ตอนนั้นมีแชร์การแชร์น้ำมัน

อย่างอันนี้เก้าสิบ พี่เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะนี่ เล่นกับความโลภอะ
ใช่ครับมันมีจริงเหรอ ลงฝากสามพันได้ห้าห้าพันคือ
พันหนึ่ง ได้เก้าร้อยห้าสิบเก้าร้อยห้าสิบ นะฮะ ภายในเท่าไหร่
ดูตารางอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเราเราก็ใจสั่นนะเฮ้ยได้เยอะงี้วะ เดือนนึง สามเดือนแรกพี่ได้
ใช่แน่นอนมันระบบเดียวกับแม่แชร์แม่ชะม้อยกับ เหมือนกันเลย อะไรรู้ไหมฮะ
คือมันจะวน เอาเงินอะ เอาเงินเรานั่นแหละมาให้ เอาเงินคนอื่น

เพราะมันหากินกับปลากระพงตกปลาฉลามอยู่แล้ว

มดดำโลภสุดมดดำลงทุนไปก่อน

สักพักนึงเดือนแรกมดดำได้
เช้าเช้าอุ้ยไอ้มดดำมันได้แองจี้เห็นคุณแม่ได้ปุ๊บ พี่ เอาด้วย
เหี่ยวเห็นไอ้มดมันได้เอาใส่ ก็เอาเงินของพวกเหยื่อรายใหม่มาโปะ ให้ ให้
แรก ใส่มดดำ อ้าวเช้าเช้าไปออสโมซิสต่อ ไหลไปเรื่อย โอเคไปเอาเอาเงินของคนอื่นมา
ไปเอานะตอนนี้ต้นหอมอาจจะขายของเออแพงได้เงินมาเยอะๆมาตูมไปขอ
ไปเรื่องนั้นได้ยังไง เอาต้นหอมมาตูมไปตอนนั้นขายของรวยเอามาลงต่ออีก
มาต่อเงินต่อเงิน คนแรกก็ได้เยอะสุด ไอ้คนที่โลภทีหลัง คือเพิ่งรู้ อ่า ก็จะซวยสุด
แต่ในส่วนต่างในส่วนต่างก็จะไปแบบเอาละตอนนี้เราจะเปลี่ยนใหม่แล้วเราจะ
งานอีเวนต์ทั้งในกรุงเทพจ้างดาราระดับดัง
แล้วทุกวันอย่างที่บอกรับรางวัลกันสู้ตาย
ถูกต้องเห็นไหมล่ะพี่สมัยพี่เป็นดาราเมื่อก่อน
มีรางวัลกี่รางวัลเองไม่มีทุกวันนี้รางวัลอะไรก็อู้
ทุกวันนี้ รางวัลเลอะเทอะไปหมด เมฆขลา เมฆขลากับสุพรรณหงส์ โดยเฉพาะรางวัลทางการด้านธุรกิจนะ
ใช่แล้วยังไงรู้ไหมฉันเคยเห็นเลยลูกน้องมาทำบางคนคุณแม่ขารับรางวัลไหมคะสาม
หมื่นบาทค่ะ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ เสียใจ จริง นั่งจริงเรื่องจริงนี้เรื่องจริง เออ

พิมพ์ในบ้านฉันค่ะ ให้คนได้รับรางวัล

แล้วก็มีงานทุกวันนี้ไม่ได้ไปจัดตามโรงแรมเล็กนะ
คือทุกอย่างที่แบบว่าจริง ต้องแกรนต้องแกรน
ภาพออกนี่มัน ทุกสิ่งทุกก็เอา
ในที่สุดเริ่มมีเงินเริ่มเอาเงินก็คือเงินลงทุนพวกคุณ
เอามาประกบประกบประกบประกบประกบประกบกันมากขึ้น

เดือนนี้ได้แล้วเดือนนี้สมาคมหน้าม้าก็อวยกันสู้ตาย
คิดไปคิดมาถ้าแองจี้บอกหลักหมื่น
แต่เขาบอกว่าตอนนี้ผู้เสียหายหลักเป็นพันล้านอะ
ตอนนี้หมายความว่าสูงสุดที่เขาที่จับได้เนี่ยตอนนี้มี

นายกเขาก็บอกว่าสติป้องกันถูกแชร์ลูกโซ่เนี่ย

นายกเราจะป้องกันไงนายกก็ตอบสั้นสติมาปัญญาเกิดสติตะเลิศก็ไม่เกิดปัญญา

แม่มณีนะฮะก็คือนางวันธนีทิพย์ประเวทว่ามาอายุเพิ่งยี่สิบแปดปีพี่

แฟนเขาคือนายเมธีชินภาอายุ

ทำไมหน้าเขาไปไกล

แล้วก็ประกอบข้อหาช่อกงประชาชนร่วมกันกู้ยืม
อันเป็นการช่อกงประชาชนร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนแล้วก็ปลอมไว้ทั้งหมดเนี่ย
บางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ
โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน
อันนี้คือคือที่เขาบอกตำรวจเขาบอกว่า

มีผู้เสียหายตอนนี้นะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบราย
เข้าไปร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนแล้วล่ะ
สอบปากคำผู้เสียหายไปแล้วกว่ายี่สิบปาก
ณเบื้องต้นคนที่มาแจ้งความเพิ่งแค่สามสิบห้าล้านบาทเอง

เพราะฉะนั้นต้องมีคนเสียหายเยอะกว่านี้
ผู้เสียหายนั้นมีการโอนเงินนะฮะ
เข้าบัญชีของผู้ต้องหาทั้งสองคนเลยล่ะ

พันหนึ่งดอกหกร้อยห้าสิบแล้วโอ้โห
ใจสั่นอะงั้นคนที่ลงสิบเอ็ดล้านได้เท่าไหร่
สมมุติว่าตอนแรกแสนนึงได้หกหมื่น
วันนี้คุณกัญชัยเขาสัมภาษณ์มาแล้ว

สมมุติวันนี้หนูบอกพี่เหมียวมาลงทุนกัน
หนูตัวหนูเองเป็นคนเอาเงินไปส่งแม่มณีอ่า
หนูหักหัวคิวพี่ก่อนสามสิบเพราะ

ไม่เอกใจเลยเหรอว่าเขาเอาเงินจากไหนมาให้

ท้ายแถวมาให้หัวแถว ไม่คิดจะถามเลยว่าเขาทำธุรกิจอะไรทำไม

พี่พี่เหมียว มีทั้งทำ ทำหนัง ทำซีรีส์ ไอ้ขายเครื่องสำอางเนี่ยนะ ทำหนัง ทำซีรีส์ เธอดูช่องต่างๆที่ทำซีรีส์เขาได้

ไม่แล้วพวกเน็ตไอดอลต่างที่เราตามกันนะ

ก็ไปขอแค่มองอ้าว เป็นแท็กเป็นแท็กเฉย ล่าสุดที่คน
ออกมาตอบโต้ที่อย่างรุนแรงที่สุดจำมะนาวได้ไหม เจ้าสาวของ ภา คิดออกไหมคะ เธอจำเจ้า สาว มะนาว ได้สิ เออ เออเออใช่ ภาคุม ภาคิน ภาคิน หมูหยองจำได้ จำได้จำได้

คืนเนี่ยแม่มณีเขาก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก
บอกว่าจะกลับมาต่อสู้คดี
แล้วนางก็มายืนยันอีกว่านางไม่เคยโกง

ไปกันหมดโดนกันหมดนะฮะปรากฏว่า

เขาบอกว่ามีคนที่โดนหนักสุดเนี่ยสิบเจ็ดล้านโอ้โหสิบเจ็ดล้านบาท

เราเข้าใจที่โพสต์ว่าลงทุนหนึ่งพันเนี่ย

เพราะเราเนี่ยมีธุรกิจมากมาย
คิดว่าเขาคงมั่นคงในระดับหนึ่งแล้วล่ะ

มันได้ตลอดเขาบอกสิบเจ็ดล้านเงินต้น
อย่างเดียวก็เขาบอกเงินต้นอย่างที่เขาลงทุนไป
ตอนนี้เราเจอแล้วชื่อน้องแบมเนี่ย

นี่คือเปิดตัวออกมาแล้วว่าเธอลงไป๑๗
นะฮะซึ่งหัวเนี่ย ถ้าได้ตามนี้
หัวเป็นแม่มณี หัวเนี่ยเป็นแม่มณีแม่มณีก็จะปล่อยออกมาสมมติแม่มณีปล่อยออกมา แสนหนึ่งได้
สเต็ปแรกดอกเบี้ย เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังจากนั้นปุ๊บ อะ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าสิบล้านก็หกล้านห้า
คุณคิดดูเก้าสิบสามสิบล้านได้เก้าล้านกว่าสิเก้าล้านสาม
แสนหนึ่งได้หกหมื่นห้า ไม่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้โหมี step อีก ไม่ใช่ step แรกก่อน
มันมีการลดหลั่นตามขั้นสเต็ป สมมติมดดำเป็นแม่มณี มะเหมียวเป็นคนไปปล่อย พี่เหมียวมา คุณแม่เป็นแม่มณีเลย
คุณพ่อคุณแม่แรงกว่าแม่มณี แม่ นึกออกไหม มดดำปล่อยให้เหมียวเนี่ย คือมีลูกข่าย
ร้อยบาทมดดำปล่อยให้เหมียวเก้าสิบสามบาท พี่เหมียว ไปเอาที่ลูกเออไปหักที่เชาเชามาอีก อ่า ไปเอาลูกค้า
ก็จะเก็บไว้สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เหลือหกสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นคนที่ต่อยอดก็คือจะได้แค่หกสิบเปอร์เซ็นต์
ต่อจากชาวก็น้อยลงไปเรื่อย ผมก็หักแค่สิบ อะไรประมาณนั้น
เขาก็ว่าอย่างนั้นก็โดนมาอย่างนี้ก็ตลอดความแตกทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยได้
คุณแบมบอกว่าเขาพูดคุยกับแม่มณีแต่ก็ติดต่อไม่ได้ในระยะหลัง
แล้วก็มีคนบอกอีกคนคุณหนุ่มก็ถามคำถามอีกเหมือนกัน
ทำไมคิดว่าของฟรีเงินออมขนาดนี้คิดว่ามีจริง

เราสิ่งที่เขาทำในวง
เขาก็จะมาถ่ายรูปกับดาราทุกคน

คุณแม่ตกลงเกียรติหน่อยอยากรู้จริงตกลงใครเป็นผัวนาง
ดาราคนไหนเป็นผัวนางคุณแม่ สารแหน่ ไม่ใช่เขาบอกว่า ดารา คุณแม่อันนั้น คน ใกล้ตัวเราไง
ดาราไม่ได้เป็นผัวนางนะ ไอ้คนคนที่คนที่เป็นผัวนางไปกินกับอีกคนนึง กินกันเฉย
ซึ่งเป็นสเต็ปต่อมา เออ ถ้าเข้าใจคุณแม่คือยังไง อะตกลงนั้นได้กินดารากี่คน
ไม่ใช่อีแน็กนะอะ เออ อ่าไม่ใช่แน็ก
แต่หล่อแต่หล่อ เออ พอเถอะ นะ
แล้วเขาก็บอกว่าจริงแล้วอะทำไมคนถึงเห็นถึงถึงกล้าเอาเงินที่เรามีทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ย

เขาก็บอกเลยว่าเห็นธุรกิจที่เขาทำ อืมโปรไฟล์เขาดี
แล้วก็สิ่งที่เขาทำในวงการบันเทิงแล้วก็บวกกับความโลภ
ของเราด้วยแหละ มีคนว่าโง่เยอะค่ะ อืมสามอย่าง
สารพัดต่างแต่ก็ไม่ตอบโต้ก้มหน้ายอมรับ

คุณแม่น่ะน้องแน็กเหรอเออ

ซึ่งคนที่แบบว่าน่าจะเป็นเรื่องกังวลน่าจะเป็นคนที่มีปัญหากันมากกว่า
ผมผมบอกเลยผมไม่ได้โกหกนะผมไม่ได้รู้จักเขาส่วนตัว
ผมไม่ได้มีคอนแท็กติดต่อส่วนตัวเลย
ผมยังจำวันที่ผมอยู่กองยังถามแบบคนอื่นได้เลยว่าแบบ

แล้วผมที่ผมรู้คือชื่อเขาชื่อพี่เดียใช่ไหม
ผมมารู้มาเช้าว่าแบบว่าอะไรนะพี่แม่มณีคือพี่คนเดียวกันอะไรกันอย่างนี้
ตอนนี้มันมีการถ่ายทำเดินหน้าไปถึงไหนแล้วคะ
จริงผมเพิ่งถ่ายไปหนึ่งคิวเองมีผลคือคนที่น่าสงสารน่าจะเป็นทีมงาน

เพิ่งถ่ายไปคิวเดียว ได้ตังค์ไปยัง

เกี่ยวกับทำรายการผีด้วย แต่ว่าเป็นแบบ แต่หนังเนี้ยต้องได้เงินแบบระดับ ระดับแบบไอ้พ่อมากเลยนะ ถึงจะเอามามาจ่ายอย่างนี้ได้อะ
จะมาได้สิบล้านเลยไม่ได้นะ ไม่ต้องคิดว่ามันจะมีค่ะ
ไม่มีทุกอย่างทุกอย่างคือฉาก
มดดำก็พูดได้ คือถ่ายแค่คิวเดียวอย่างเงี้ย คิวเดียวไว้ปะ
เดี๋ยวมดดำจะขายครีมแล้วแต่เดี๋ยวเปิดรายการ
ฉากสามฉากมีแต่ฉากแต่ไม่มีรายการ
อันนี้คือหนึ่งธุรกิจสองเอาละเอาละ
หนูก็เลยไปถามค่าดอกไม้อะโดนกันไปเท่าไหร่
เขาบอกค่าดอกไม้นางโดนไปหลายล้าน

โอ้โหค่าจ้างดาราดาราแสนสองแสนไปไหมล่ะแองจี้

โหเห็นเงินมาก็ดอลลี่ตัว

แล้วเงินส่วนใหญ่ไปเอาคนของคนอุดร
ซึ่งคนอุดรส่วนใหญ่คือยังไง

เศรษฐีเก็บเงินก็คือสามีไปทำงาน

นี่ไงมีมานิลาเป็นคือไม่มีสินค้าอะไรทั้งนั้น

นี่ดูคุณก็ดูสิว่ามีสื่อไปทำข่าวกี่กี่
ทุกคนแม้กระทั่งทุกคนก็ยังเชื่อเลยว่า

ทำขนาดนี้เพื่อเงินก้อนนี้แล้วก็จะหายตัวไปเลยใช่ไหม

ไปกับเขาด้วยพันล้านนี่ก็คือหายตัวไปเลย

เขาบอกว่างานเนี่ยจัดที่รู้สึกที่ดาราชอบแต่งงานกันเป็นเดนิตใช่ไหม

ก็ดูสิ แสนนึงได้ตั้งเยอะ เพราะว่าโปรไฟล์มันน่าเชื่อถือมาก

บ้าคุณแม่ น่ากลัวมากคนนี้

แม่มณียังไม่ ยังไม่มายังไม่มา ยังไม่เข้า

นะฮะอะจากแม่มณีมาถึงหลวงปู่เข็มบ้างดีกว่าครับ

กลายเป็นมุกฮาที่แพร่หลายไปทั่วโลกออนไลน์นะครับผม

หลวงปู่เข็มลุยกองไฟยาวแปดเมตรครับ

จัดงานรับบรรยากาศฮาโลวีนนั่นเอง มีการตกแต่งห้างด้วยหุ่นนะครับผมนะหลากหลายแนว แต่ที่ฮือฮาที่สุดคงหนีไม่พ้น หุ่นพระพระสงฆ์เดินลุยกองไฟ ที่ใครเห็นก็ต้องรู้ว่าเป็นหลวงปู่เข็มแน่นอน โดย Facebook ที่มีชื่อว่าองค์อาจนะ บ้า
ผมโดยโพสต์ภาพลูกสาวของตนถ่ายรูปคู่กับหลวงปู่เข็ม
จนมีคนถูกนำไปแชร์ในโลกออนไลน์เป็นจำนวนมาก
เช่นเดียวกับเฟซบุ๊คของพระมหาภัยวันนะครับ

ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าหลวงปู่มีนามว่าอะไร

ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวสองนี่ไหม้ตั้งแต่สบงเลยนะฮะ

อันนี้ก็เป็นสีสันนะในวันฮาราวีนนะครับผม
กับหลวงปู่เข็มนั่นเองนะครับผม

ตรงนี้ก็ยังมีข้อมูลเพิ่มใหม่มา
Add ไลน์กลุ่มเลยเข้า add ไลน์กลุ่มเลยอ่าฮะ อ่าฮะ อ่าตรงนี้ พี่เช้าพี่หนึ่งบอกแสละ เมื่อกี้พี่เหมียวพูดเอง ว่าคนเนี้ยพี่เหมียวตามไอจีอยู่ด้วย พี่เหมียวตามเยอะไหมเนี่ย
ถ้าอยากรู้ เข้าเลยสมาชิกท่านละสามร้อยนะครับผม เอาหมด เลย
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมารับฮาโลวีนกันหน่อยดีกว่า
ผีปอบที่ศรีสะเกดครับออกอารวาสครับคุณผู้ชม
สักครู่เดียว เสีย ปอบจริง ๆ หรือปอบเล่น ไม่แต่ดาราได้เงินกันหมดแล้ว เปิดกล้องตั้งแต่เมื่อไหร่อะเข้าเหรอ เก้ากันยาแต่ดาราน่ะได้เงินกัน เก้ากันยา
หมดแล้วอีแน็ก ถ่ายกันไปคนละคิวละคิวละคิว คิวสองคิวเยอะสุดสองคิว ตอนนี้อยากเห็นเครื่องสำ
เปิดกองเต็มที่ก็ล้านหนึ่ง รวมดารารวมอะไรแล้วเปิดกองอาจ่ายดาราไป อ่าใช่
คนละสองแสนสอง แสน แบบว่า สตาร์ทอัพก่อนอะคิวละแสนสองแสนถูกไหมล่ะ จ่ายเช็คงวด งวดแรกอะ

คุณแม่ก็เชิญสื่อไปเก็บภาพมันก็ออกอยู่แล้ว

จนในที่เปิดตัวเครื่องสำอางนี่เครื่องมารู้ไหม

ไม่มีแล้วก็แบบว่าให้ทุกคนให้ทุกคนเอาเงินมาระดมทุนบอกแล้วปรากฏว่าทำยังไง
บอกว่าของในตลาดอะหายากยากก็มึงไม่ผลิตมันจะไม่มีได้ยังไง
เข้าใจไหมอู้ของในตลาดหายากเหลือเกิน

ใช่ขนาดเจ้าของยังใช้แป้งแป้งคนอื่นเลย

ซื้อแถวเนี่ยที่เรารู้แหล่งกัน
แล้วก็เอาสติ๊กเกอร์แปะ

ตัดสติ๊กเกอร์สั่งสติ๊กเกอร์แผ่นละสิบยี่สิบบาทแล้วก็แปะ

ขายตุ๊กตาตุ๊กตาอุ้มอะ

กระบังกับผัวเด็กนี่ไง ขับนี่ขับอยู่บนทาง ได้แล้วกระบัง
ด่วนนี่ยังอยู่แถวนี้แหละเออเอาสติมาปัญญา
เกิดคุณก็ย้อนไปสมัยแชร์แม่ชะม้อย

ขายบ้านขายที่มาซื้อแชร์น้ำมันเลยนะ
มันมีจริงเหรอกับเศรษฐกิจที่มันแบบโอ้โห

สิบ เออ ให้ห้า เขาเอาไปทำธุรกิจอะไรสร้างหนังกับเครื่องสำอางมันเป็นไปไม่ได้

เราซื้อลอตเตอรี่เราไม่หวังอะไรเลยนอกจากรางวัลที่หนึ่งประโยคไม่ค่อยถามเลย

แม่สอนฉันมาตั้งแต่สมัยยังไม่ได้เป็นพิธีกรดัง
นี่อีกหน่อยนะเรารวยกันเราจะต้องให้เงินไป

หมดตัวกะละแมเป็นตัวอย่างที่ฉลาดสุดซ้อน
เงินทำงาน อันนั้นของจริงอันนั้นของจริง

เอาไปที่ตำบลหนองแวงนะฮะ
อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกดเนี่ย
ชาวบ้านต่างพากันภาวะผวัด

จนถึงวันที่ยี่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
มีชาวบ้านตายไปแล้วหรือเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย

ชาวบ้านเขาเชื่อว่าสาเหตุเกิดจากผีปอบ

ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายไปอยู่ด้วยกันบ้านเนี่ย

นี่จะเป็นอย่างนี้จึงมีการเอา
ดอกย่าคาว่านไฟ

สามอย่างเนี่ยหวานไฟหวานใบใจดำ

แล้วก็นำเอาไปผูกไว้ที่บริเวณประตู
หน้าบ้านทุกหลังแล้วก็เสาบ้าน

อยู่มาตั้งนานแล้วจนอายุหกสิบเจ็ดเนี่ย

ชาวบ้านทุกคนเชื่อกันว่าการที่

แล้วต้องเรียกว่าเก้าคนซ้อนนะครับ
เกิดจากการกระทำของผีปอบ

เครื่องรางของขังมาติดไว้รอบบ้าน

ที่อยู่ใกล้กัน ขนาดเดียวกัน
ที่วัดบ้านแสงใหญ่ตำบลหนองแวงเนี่ย

อุดมรักสะอาดผู้อำนวยการโรงพยาบาล
ส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแวงเนี่ย

แสงใหญ่เพื่อเยี่ยมปลอบขวัญ

เสียชีวิตเพราะอะไรบ้าง
คือเนื่องจากแบบว่าทุกคน

นะฮะซึ่งนายทา

มีนางสาวอุไรสามสิบเอ็ดปีเนี่ยเสียชีวิต
เมื่อวันที่ยี่สิบสามจากเริ่มหัวใจล้มเหลว

ทางด้านวิทยาศาสตร์ ว่ามีเหตุที่ทำให้ถึงแก่ความตาย
ชาวบ้านไม่เป็นอันทำมาหากินเลยตอนนี้
นี่คือเข้าพิธีเลย เออก็น่าตกใจแต่ว่า แม่เก้าศพซ้อนอะ แล้วคนต่างจังหวัดเขา
คงจะผูกพันกันอะเนาะบ้านเขารู้กันหมด แล้วก็มันเสียว่าถัดกันวันคนวัน
คนวัน ก็ต้องควรเสีย ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยงานศพเขาก็ต้องไปช่วยกัน
ทั้งหมู่บ้านถูกต้องไหมล่ะใช่นะฮะแล้วยิ่งเสียเยอะแบบนี้เนี่ยขวัญก็เสีย

สบายใจ นะฮะตรงนี้นะครับ ต้องเชิญ หนูต้องเชิญองค์นี้ไปปราบแล้วแหละ
พ่อปู่ฤษีแต่งองค์บุกโรงพักฮะองค์นี้ปราบผีปอบได้ฮะ
ทำไมไปแต่งตัวยังไงไปบุกโรงพัก นะครับผมเข้าไปแจ้งความครับ
นะฮะเกี่ยวกับเรื่องอะไรไหมฮะโดนโกงเต็นท์รถฮะครับ ผม เดี๋ยว เดี๋ยว
ฤษีโดนโกงเต้นรถ ครับผม เช่าซื้อดอกเบี้ยพุ่งนะครับผม ยังไง
ตรงนี้ไปกันใหญ่แล้วนะฮะการแต่งตัวกับพฤติกรรมคนละเรื่องกันเลยนะ
ดูหน่อย วันนี้ครับผมนี่ครับปู่ฤษีนารอดนะฮะ
อายุหกสิบปีแห่งอาสมวัดเจดี นะครับผม ชื่อนี้ล่ะ
อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยกลุ่มลูกศิษย์นะฮะ
ได้เข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกประสานคำตื้อนะครับ
รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองเพชรชบูรณ์
หลังถูกเต็นต์รถมือสองแห่งหนึ่งครับในตัวเมืองเพชรบูรณ์นะฮะ
หลอกขายรถยนต์ในแบบผ่อนชำระโดยไม่มีดอกเบี้ยครับ
กำหนดชำระภายในสามปีแต่พอปิดยอดเงินส่วนที่เหลือเรียบร้อยเสร็จ
ปรากฏว่าดอกคิดดอกเบี้ยร่วมแสนบาทฮะ แล้วก็ ยังถิบไม่ ยอม
ทำผิดเงื่อนไขหลายต่อหลายเรื่อง ปู่ฤาษีก็เลยต้องนะเหาะไปแจ้งความนะครับผมนะ
ที่สอนอนะครับผมให้กับให้การกับตำรวจว่าลูกชายลูกสะใภ้อยากได้รถยนต์
จึงสอบถามไปยังเต้นรถแล้วก็มีรถกระบะแคปนี่แหละสภาพดีที่ลูกค้านำมาเทิร์นขายพอดีนะฮะ
ตนกับลูกชายพากันไปดูแล้วก็ตัดสินใจซื้อนะครับขายกันในเดือนพฤศจิกายนนะครับ
ปี ห้าเก้า แต่ลูกชายติดเครดิตบูโรนะครับแสดงว่าเครดิตค่อนข้างดี
จึงไม่สามารถออกรถได้ทางพนักงานเต็นท์รถเนี่ย
แห่งนี้ได้แนะนำให้ใช้ชื่อตนเนี่ยเป็นผู้ครอบครองรถแทน เฝ้าฤาษีเลย
ถูกต้องและทางพนักงานก็ยังเสนอว่าทำการผ่อนชำระเป็นครั้งๆนะครับ
โดยไม่มีดอกเบี้ยฮะแต่ปู่ฤษีเนี่ยต้องชำระหมดภายในสามปี
ตนตกลงครับพร้อมกับวางเงินดาวไปแสนห้า
และผ่อนชำระเรื่อยมาครั้งละ สองหมื่นถึงสามหมื่น บาท
โดยราคาเต็มของรถ ไม่ต้องทุกเดือนเป็นงวด
ถูกต้องอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาท
พ่อปู่ฤษีกล่าวเพิ่มเติมว่าตนได้ผ่อนชำระเนี่ย
เรื่อยมาจนกระทั่งเหลือยอดสุดท้ายเนี่ยห้าหมื่นบาท
จะครบกำหนดสามปีในวันที่สองพฤศจิกายนนี้

เพื่อมาชำระปิดค่างวดในเดือนมีนาคม
แต่ที่ผ่านมานะครับแต่ปรากฏว่า
เงินที่เหลือกลับพุ่งสูงขึ้นเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันหกสิบสี่ บาท

ซึ่งก็คือยอดดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมา เจ็ดหมื่นหกพันหกสิบสี่ บาท
ตนจึงเดินทางมาแจ้งความเพราะว่าถูกเต็นต์รถโกงนะครับ
เต็นต์ขึ้นของเต็นต์เองเต็นต์ไม่แจ้ง

อยู่ดีมีหนี้ขึ้นมาตั้งเจ็ดหมื่นแปดหมื่น
ปูก็บอกเอาไว้ก่อนหยุดปฏิบัติก่อนขึ้นโรงพักหน่อย
แต่ปู่หน้ามีอิทธิฤทธิ์ทำให้ดอกเบี้ยมันลดได้นะ อีบ้า
เปลี่ยนเสื้อมาก่อนก็ได้ ไม่แต่
แต่ปู่น่าจะเสกทองเสกเงินได้หรือเปล่า
ไม่ถ้าเป็นชื่อนี้ต้องมีสาย

เมตตาไม่ได้สายทำคน

ว่ามีอยู่สองฉบับเขียนไม่ตรงกันครับคุณผู้ชม โดยฉบับแรกมี
ลายเซ็นของผู้เช่าผู้ซื้อแต่ไม่มีลายเซ็นของพยานแล้วก็เจ้าของเต้นรถเนี่ย

ฉบับที่สองน่าจะเป็นฉบับที่ถูกปลอมขึ้นมา
พร้อมทั้งแนะนำให้กลับมาแจ้งความดำเนินคดีดังกล่าว เดี๋ยวก่อนแล้วปู่เซ็นทั้งสองฉ
บับป่ะ นั่นไง ไปเซ็นหมด เซ็น ไง ตรงนี้แหละ แล้วเขาไปเพิ่มเอง ปู่เซ็นอะ นี่ไง ปู่เซ็นให้สองฉบับไง ปู่ เขาเซ็นให้ลูกชาย แล้วก็อาจจะ เอา แต่เขาว่าอ่า

เวลาเราไหว้ฤษีครอบครูท่าน

เพราะก็นั่นคือปู่ฤษีเหมือนกัน
มีหลายองค์เธอดูให้ดีเวลาอยู่ในในแท่นบูชา

สูงสุดเป็นพระอิศวรใช่ไหมมีพระพิคเนธนะมีพระพิราบมีแล้วก็มีปู่ฤษีเนี่ยหลายองค์
ไม่คุณแม่ถ้าเกิดมีนั้นเราก็นับถือด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่อันนี้เอามาแบบนี้เราก็ไม่รู้

ก็ไม่รู้ว่าเขาอันนี้เขาปฏิบัติอยู่หรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ

เออก็ไม่รู้แต่ท่านก็โดนไฟนั้นโกงอีกไฟนั้นก็ไม่ดูตาม้าตะเรือมาโกง
ไฟแนนซ์ไม่รู้ก็คือไฟแนนซ์ก็คือลูกเอาชื่อเอาชื่อเนี่ยไปออก

ท่านก็คงจะอยู่อันนี้คิดในแง่ดีนะ มาฉัน แต่ชุดเต็มแต่ชุดเลิศอยู่นะแม่
วันนี้รู้สึกในข่าวจะไปตามสัมภาษณ์เขาอะ
เขาเป็นคนปฏิบัติแต่อยู่ดีก็เหมือนแบบว่าโดนหมาย
หมายทวงอะไรอย่างนี้ไงเขาก็

อย่างนี้คือเอารถมาใช้แล้วแต่ไม่ได้ครอบครองสักที

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่ต้องคือเป็นเรื่องที่เกิดในต่างประเทศ
แต่มันอาจจะเกิดกับพวกเราได้นะคะคือตำรวจปากีสถานเนี่ยเข้าไปจับกลุ่มกุมารแพทย์ชื่อ
มูซาฟากลางโกหลังจากพบว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังที่ทำให้เด็กเก้าร้อยคน
จากในแพทย์กลางโกใช้เข็มที่ไม่ได้เปลี่ยนใช้เข็มเดียวฉีดวัคซีนให้เด็กไปเก้า
คน เป็นเหตุผลที่น่าตกใจและมีการเปิดเผยออกมาว่าในแพทย์คนดังกล่าวใช้เข็มฉีดยา

ไม่มีเงินพอที่จ่ายค่าเข็มฉีดยาใหม่
คุณหมอก็เลยไม่เปลี่ยนซะงั้น
มีการคิดค่าบริการเพียงคนละสิบบาท

ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง
มากกว่าจำนวนดังกล่าวมากกว่า ห้าร้อย เก้าร้อย คนนะฮะ
เนื่องจากที่ผ่านมามีคนมาที่คลินิกของนายแพทย์กรังโกสูงถึง ห้าหมื่น คน
มันก็เลยติดมาจากเข็มที่นายแพทย์นี้ไม่ได้เปลี่ยนนั่นเอง
ตอนนี้นะคะเข้าคนที่เข้าไปรักษาในคลินิกเนี้ยมากกว่า

ทำไมอะจรรยาบรรณแพทย์
ไม่ก็ ไม่มีเงินไม่มีเงินเธอ

ก่อนที่จะมีการที่จะรู้จักโลกนี้ก็แพร่กระจายไปทั้งเท่าไหร่

นี่คือมันติดโดยตรงเลยนะพี่ ใช้เข็มฉีดยา ใช่ใช่ เขาเขาฉีดวัคซีนเขาจะเขาจะฉีดวัค คือแบบคิด ฉีดวัคซีนค่ะคุณ
ถึงเราสมัยเด็กเราเรียนหนังสือเราฉีดวัคซีนออกไหม

ที่ซีเรียสนะว่ามันติดทางเข็มฉีดยา
ใช่ ต้องช่วงหน้าแล้วค่ะคุณเช้า
ช่วงหน้าฮะเดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับแก๊งแม่เรียกซักผ้า
ใครที่อยากให้หนูไปตบเนี่ยแถวแม่สายเนี่ยเรียกเชิญแก๊งหนู

กินอะไรอะ อะช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ เดี๋ยวก็รู้
ไปเขาบอกพร้อมหน้าพร้อมตาณเดชน์ยายา
ตอนนี้แบบพร้อมกับแม่เนาะแม่แก้วกับแม่เลยนะแม่ปลา

แล้วก็มาร่วมโต๊ะกินข้าวด้วยกันนอกจากภาพความอบอุ่นของแม่ลูกแล้ว
ยังมีโมเมนต์หวานมาเสิร์ฟแฟนทางบ้านอีก
โมเมนต์แคปชั่นล่าสุดเนี่ยเอาติ่งเอ็นวายถึงกับตายไปเลย
พ่อสำรักความหวานของณเดชน์ยายาเนี่ยเมื่อณเดชน์โพสต์
ภาพอวดยำขนมจีนฝีมือของพี่ย่าปลากระพงทอดของผมเอง
กรรมการสองท่านก็คือคุณสุดากับคุณปลาก็คือแม่แก้วกับแม่ปลา
งานนี้ทำเอาเพื่อนในแก๊งเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ทั้งคิมเบอร์รี่เนี่ย
แต่ที่ฮาสุดต้องยกให้มากกี้ราศีที่ติดแฮชแท็กคิมเบอร์รี่
คอมเมนต์ถามว่า เคยได้กินฝีมือมันไหม อ๋อทำ

เออดูนะฮะตรงนี้

คือทำไมอะไปว่าใครเนี่ย

สองคือเคยได้กินแล้วแล้วไม่อร่อยหรือเปล่า

พี่หมากด้วยใครบ้างเนี่ย หมากปริน
นะฮะ แม่ ความหวานนะความหวาน เฮ้ย เอ็นดู นี่นี่ไงคน
คนนี้ก็บอกว่าอร่อยคุณแม่มาเลย
คนไหน คุณแม่เห็นแล้วตกใจสวยกว่าคุณแม่เยอะมาก
อุ้ยใช่แล้วอีมดดำ อีนี่มันกัดเธอ ใคร

ชึง สวยไหม เอสวยมาก เฮ้ยผมทรงเดียวกับฉันเลยอะ
แต่งตัวไปทอดผ้าป่าได้สองล้านเนี่ยนะ
กระถิ่น สวยไหม ทอดกระถิ่น คู่นี้เขาทำอาชีพเห็นไหมเชื่อยังทำบุญจริง
อาชีพหลักของแม่แก้วคือทำบุญ
พี่หนุ่มบอกว่า พี่หนุ่มบอกบอกพี่เอเหมือนลูกนิมิตว่ะ ณเดชน์ทำผม
ไม่เอาว่าหนุ่มกัญชัยเขาทำบุญอยู่อีนี่
พี่เอใส่เสื้อคุมสูตรออกมาด้วยนะ ที่ที่ถุงใส่สูท คืออะไร
นี่เธออันนี้เป็นแฟชั่นเกาหลีนะจ๊ะแขนแบบนี้เอออันนี้เป็นเทรนด์อยู่
นางเพิ่งกลับจากเกาหลีมาไง เออนี่เกาหลีเลย
โอเคใครคนที่โดนโกงค่ายแชร์เป็นคนที่มีอะไรวะ
มีคนเคยโดนโกงค่าแชร์ค่า คนที่โกงมีอันเป็นไป
พี่ตัวเล็กแม่สอดส่งข่าวมานะคะส่วนอีกคนนึง ตอนนี้ ดูมุมกล้อง พองพองพอง
ไอจีใครคนนั้นรอดนะคะ อะเวียเขายอมรับแล้วเขากลัวเบลล่า อ่าฮะ
เพราะว่าเบลล่านั้นไปจับโป๊ะเรื่องซื้อนาฬิกากลัวฝ่ายหญิงจริง ๆ ค่ะ
เรียกว่าเป็นหนึ่งพระเอกที่นอกจอแล้วเนี่ยแอบกลัวแฟนสุดชอบคู่นี้นะ
เวียสุกลวัฒน์เนี่ยหลังจากไปถอยนาฬิกามาใหม่แต่บอกสาวเบลล่าว่ายืมเพื่อนมา
เบลล่าต้องมาคอมเมนต์ก็นี่ไงแฟนที่ดีเขาต้องกลัวกันอย่าอีนี่

บางทีของที่ซื้อมันแพงเลยต้องบอกว่ายืมเพื่อนมาใส่เล่นก่อน

จริงเบลล่าก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าตนเป็นคนซื้อแต่แรก

เมื่อก่อนซื้อที่อย่างที่เราซื้อที่ดินซื้ออะไรอย่างนี้

ผมซื้อไว้เยอะบางทีมีอะไรก็ขายเหมือนเอามาใช้ฟรี

มันแบบว่าก็ซื้อมาราคาที่แบบว่าน้อง

แต่เหมือนเป็นการลงทุนดีกว่าไปซื้ออย่างอื่นเมื่อก่อนซื้อรถ

ตัวเขาเองก็แอบมีกระเป๋าเหมือนกัน
และทุกครั้งที่ผมซื้อผมก็จะบอกเสมอเพราะว่า
แล้วไปบอกว่ายืมเพื่อนตกลงยังไง
ไม่เป็นไรเพราะทางนู้นเขาซื้อกระเป๋าเหมือนกัน เออ
บางทีก็บอกพวกผู้ชายอะ

นี่เธอได้กำไรตั้งหมื่นนึง ขอบคุณมากเลย

มาถึงเรื่องราวของคุณมารีกันบ้างดีกว่า

เออถามได้มารีไหน
นะฮะเคลียร์ดราม่านุ่งบิกินี่ถือแก้ววายถูกวิพากษ์วิจารณ์นะฮะ ว่า
นะฮะชอบปาร์ตี้ดื่มของมืนเมา นะครับ โอ้ ไม่แคร์อยู่หรือมั้ย
โอ้โห นะครับผมทำเอาเซอร์ไพรส์ตัวเองอยู่เหมือนกันนะ
สำหรับสาวนักแสดงสุดเซ็กซี่น้องมารีเบรนเนอร์นะฮะ
ที่เพิ่งจะแท็กทีมเพื่อนสนิทเนี่ยไปพักผ่อนชิลริมทะเล
พร้อมกับใส่บิกินี่อวดหุ่นริมสระว่ายน้ำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
ซึ่งพอเธอได้ส่งรูปมาให้ หวานใจหนุ่มกันนภัทรนะครับขออนุญาตกันนภัส
แต่งานนี้ดันมีกระแสดราม่าเบาๆนะถึงความไม่เหมาะสม
มารีถือแก้ววายเข้าร่วมเฟรมด้วยจนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมา
โดยเจ้าตัวก็บอกว่าไลฟ์สไตล์เนี่ยปกติเป็นคนสนุกสนานกับเพื่อนๆค่ะ
ไม่ได้ดื่มจนมืนเมาหรือไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวอะไร
หากดื่มไวน์เนี่ยก็คงจะไม่ผิดเราก็อายุเท่านี้แล้วค่ะ
ส่วนเรื่องรีมิตในการแต่งตัวก็มีบ้างแต่เราก็ต้องไม่ได้ลงบ่อย

ชีวิตประจำวันก็ไม่ได้แต่งโป๊อะไรอยู่แล้ว

ชุดว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำมันโอเคนะ

เป็นคนไทยเราชอบใส่เสื้อเชิดแล้วก็กางเกงขาสั้น

ก็ใส่อย่างนี้เลยเต็ม ก็ใส่กางเกงว่ายน้ำแต่ใส่เสื้อยืด
ใช่แต่ใส่แต่ใส่เสื้อเนี่ยอย่างนี้ลง
เพราะว่าบางคนบางคนมีเหตุผลคือกลัวเบิร์น เออพี่ก็ให้ลูกพี่ใส่ เสื้อ พี่ให้ เหรอ แล้วไปลง สักกับป้าตือไง อ๋อ
ตื่นเขาก็หัวเราะก็ แต่บางคนก็ไม่ได้กลัวเบิร์น
เขาก็หัวเราะใส่หนูหนูว่าป้าตือเป็นอะไรหัวเราะทำไมคะ

เขินที่แบบหนูใส่ชุดอย่างนี้ลงแล้วป้า ใช่ป้าอายแทน อายป้าอายแทน เขาด่าแก

แล้วก็น้องมายู มายูเนี่ยสี่ขวบแล้วกำลังพูดเก่งเลยล่ะนะฮะ น้อง
แบบว่าเขาบอกว่าครอบครัวนี้เป็นภาพที่มีภาพครอบครัวออกมาน้อยมาก
แล้วก็มีข่าวเรื่องเตียงหักหรือเปล่ารักล้าวหรือเปล่า
ทั้งคู่ทุกอย่างยังเหมือนเดิมทุกอย่างรักยังดีเหมือนเดิมทุกอย่าง
ล่าสุดเนี่ยคุณเมย์กับน้องมายูเนี่ยก็จับมือกันไปเที่ยวทะเลเนาะ
แล้วก็แม่เมย์เนี่ยก็ใส่ชุดว่ายน้ำอีกด้วย
เรียกว่านานที่จะโชว์ผิวขาวให้เห็นสักทีนึงเนี่ย
แล้วชุดนี้ ดูดิทำให้เกิดคำถามตามว่าแม่เมย์กำลังจะมีน้องให้มาอยู่อีกหรือเปล่า
เพราะดูคล้ายกับคนท้องอ่อน อ๋อหลังอาหารเย็นเปล่า
ถูกนะฮะซึ่งเมย์ก็ไม่ปล่อยให้สงสัยนาน
ตอบคอมเมนต์แฟนคลับว่าอวบขึ้นค่ะชุดลายทางด้วย
นางก็ว่าอย่างนั้น คือไม่ได้ท้องอะ อ่า ค่ะ
แหมเส้นก็ไม่ได้ดูโป่งอะไรเหมือนเป็นลายขวางไง
ก็ไปคิดซะอย่างนั้นโอ้ยหุ่นหุ่น
ขนาดนี้อย่าไปว่าเขาท้อง

ดูจากที่ดูแล้วคุณเมย์มีน้องอ๋อมีคนมาเม้น

นี่ก็มีนี่ไงมีภาพคู่ครอบครัวเลยนะสามคน

เขาชอบไปไม่บอกใครครับผม

บางทีทีมงานรายการยังไม่ค่อยรู้เลยนะพี่หนุ่มไปแล้วครับผม

เห็นไหมหล่อนะหน้าในทีวีกับหน้าถ่ายกล้องหน้าเดียวกัน
การถ่ายรูปของเขาเนี่ยเราจะรู้ไม่รู้อารมณ์ก็เลยคือ
แล้วแต่เขาจะพุทธเขาจะใส่ตัวเองไว้ในโหมดไหนใช่ไหม

หน้าแกลอยขึ้นมาเลยมดดำเวลาที่ไหนเขาอ่านข่าว ฉันดูฉันดูเขาอยู่ในในร้าน ฉัน
ก๋วยเตี๋ยวแล้วเป็นหน้าเขาอ่านข่าวกับดรหมวย

การแสดง การแสดงอันนั้นเป็นตัวจริง

ครับผม ช่วงหน้าพี่แซมนางเอกสี่คนของเขาไม่เคยเปลี่ยนเลย
โอ้โหพี่แซมเป็นพระเอกมากี่ปีแล้ววะเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันค่ะแซมยุรนันท์ ช่วงหน้าพี่หลอมแหลมครับ
ฮะ แซม ใครก่อนว้าย พี่แซมอยู่แล้วนะ คนเดียวไม่มีใครก่อนเลยมีคุณคนเดียว

การเวลาทำอะไรใครไม่ได้เลยสำหรับพระเอกแดง
พระเอกแดงพระเอกดังอย่างแซมยุรนันท์

สองห้าศูนย์หก ห้าห้าหกสิ
ปีเดียวไม่เป็นไรหรอกเขานับต่อให้เผื่อ
แต่เขาหล่อมากเขายังคงความหล่อไม่เปลี่ยนแปลงแล้ว comeback มาเล่นละครนะฮะ
ออร่าเขาก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ล่าสุดแฟนๆในยุคที่แฟนๆยุคที่ตามแซมมาตั้งแต่เขายังหนุ่มๆเนี่ย
ออกมาเผยภาพการรวมตัวของเหล่านางเอกรุ่นเก่าระดับตำนานซึ่งเป็นคู่

แล้วก็บีวันวันสารวันนิสาเนี่ย

เออเขาไปเจอกันเว้ยเขานัดกันว่ะสี่นางเอก
เขามาคอมเมนต์ว่าเห็นแล้วคิดถึงเลยนึกถึงละครสมัยก่อน
ที่แต่ละคนเป็นนางเอกในดวงใจเขาเป็นคู่คู่จิ้นสมัยนั้นนะ

พี่กุ๊กหน้ายาเนี่ยแบบเป็นแบบละครแรงๆอะหนังแรงๆเมื่อก่อน

อันแซมเล่นหลายอัน แล้วก็เล่นกับ
กับบีวันนิสาเนี่ยก็ด้วยคือ

แต่พี่เหมียวประกำกับอยู่ไงเลยไม่รับโทรศัพท์

แล้วตัวสูงปี๊ดเลย

ผู้หญิงชื่อเนยคนนี้ชื่อน้องเน็ต

หน้าเหมือนน็อตแต่ก็มีความเป็นกวาง

หน้าแบบเหมือนโดนปั้นเอาไว้อะเนอะ

เพราะว่าพ่อก็หล่อแม่ก็สวยอะเนาะ เหมือนรูปเหมือน ใช่ ดูดิดูดิดูดิดูดิ แล้วอย่างนี้เขาจะให้ลูกเขาเป็นดารามันไม่ให้เหรอ

ไม่ไม่เรียนเรียนเด็กเรียนเด็กเรียนคนผู้หญิงก็สวยคนผู้หญิงก็
แม่เขาเป็นเด็กเรียนทั้งคู่แม่ก็เป็นเด็กเรียนพ่อก็เป็นเด็กเรียน
น็อตนี่สายรัฐศาสตร์เลยนะ
นี่ดูลูกสาวสินั่นคือลูกสาว
เป็นแบบว่าเด็กใหม่นะหน้าใหม่ดู

เวลาแล้วครับกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้